มาต่อกันที่ข่าวนี้นะคะยกมือขึ้นมาค่ะ
ยกมือพนมนะคะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
พระก้องห้วยไร่ บวชเงียบไปที่บ้านเกิดจังหวัดสกลนครนะคะ

ซึ่งคลิปนี้นะคะก็หนุ่มกล้องเนี่ยเพิ่งโพสต์เมื่อวานนี้เองค่ะ
เป็นการรวบรวมภาพตอนที่ตัวเองเข้าพิธีบวชค่ะ
อันนี้เป็นภาพแบบประมวลมาให้ดูคุณผู้ชม

มีแค่คนในครอบครัวและก็ญาติพี่น้องไปร่วมอนุโมทนาบุญเท่านั้นตามภาพเลยค่ะ
ก็เป็นภาพแห่งความประทับใจมีการแบบว่าได้
ตั้งแต่เริ่มพิธีบวชนะคะมีพ่อมีแม่ร่วมพิธีด้วยสีหน้าแห่งความภาคภูมิใจในตัวลูกชายค่ะ
รวมไปถึงคุณเบลคณิตถาภรรยาของคุณก้องนะคะก็อยู่ในร่วมพิธีด้วยนะคะ
โดยสาวเบลเองนะคะยังเป็นตัวแทนของหนุ่มกล้องค่ะบอกเหตุผลของการบวชครั้งนี้นะคะว่า
อยากใช้เวลาในการบวชเนี่ยให้มีค่ามากที่สุด ให้คิดทบทวนหลายๆ
ค่ะ ตอนที่โพสต์ภาพทั้งหมดก็คือลาสิกขาเรียบร้อยแล้วค่ะ
และล่าสุดค่ะหลังจากที่ทิศก้องเนาะหนุ่มกล้องของเราเนี่ยค่ะลาศิกขาเรียบร้อยแล้ว

แบบว่าได้จากแฟนคลับที่เอามาให้หน้าเวทีเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะ

แล้วบอกเลยนะคะถ้าวันนั้นเขาไม่ได้เอาน้องวัวตัวนี้มาป่านนี้

เรียกว่าการกลับบ้านเกิดของหนุ่มกล้องครั้งนี้นะคะ
ก็ได้บุญแบบรอบด้านทั่วหน้าจริงนะคะ
สามสิบเก้าย่างสี่สิบถ้าจำไม่ผิดนะ
วัวมีวัวสี่ขามีสี่ ขา รอบตัว อุ้ยถ้า งั้นก็ต้องนับหูวัวมีสองหูตามีสองตาด้วยนะ พักพัก